สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
สำหรับเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในด้านการงาน
จริงก็มีมากมายหลายวิธีด้วยกันนะคะ
แต่ว่าจะมีอยู่ด้วยกันสามวิธีค่ะ
ที่ทำได้ง่ายแต่ว่าได้ผลจริงนะคะ
หากใครได้นำเคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะแนะนำนี้ไปใช้
รับรองว่าคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ลับที่หนึ่งนะคะก็คือการจัดโต๊ะทำงานค่ะ
หมอไก่ต้องขออธิบายก่อนเลยนะคะว่า
โต๊ะทำงานไม่จำเป็นจะต้องเป็นโต๊ะทำงานที่อยู่ในออฟฟิศเสมอไปนะคะ
แต่โต๊ะทำงานค่ะคือโต๊ะที่เราทำงานกันจริงนะคะ
เช่นคนที่ทำการค้าขายโต๊ะทำงานของคุณก็คือโต๊ะเก็บเงินหรือว่าโต๊ะที่คุณเอาไว้ขายของนะคะแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าโต๊ะทำงานค่ะ
เรื่องของโต๊ะทำงานถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากมากเลยนะคะ
เพราะว่าการทำงานจะดีหรือไม่ดีก็มีจุดเริ่มต้นมาจากโต๊ะทำงานทั้งนั้นเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะคุณควรมีการวางสิ่งที่เป็นมงคลไว้บนโต๊ะเพื่อเป็นการดึงดูดความโชคดีและโชคลาภเข้ามาหาคุณค่ะ
เช่นต้นไม้มงคลนะคะแต่คุณไม่ควรที่จะวางสัญลักษณ์ที่เป็นลูกเงินทองไว้บนโต๊ะโดยตรงค่ะ
เพราะว่าจะทำให้คุณเสียเงินมากกว่าได้เงินนะคะ
ลับที่สองนะคะคือการบูชาพระประจำวันเกิดค่ะ
จริงแล้วการบูชาพระประจำวันเกิดนะคะถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาขั้นพื้นฐานค่ะ
ซึ่งเราทุกคนควรที่จะหาโอกาสในการไปไหว้พระประจำวันเกิดอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะช่วงใกล้ใกล้วันเกิดของเรานะคะเราควรที่จะหาโอกาสในการไปไหว้พระประจำวันเกิด
เพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยให้ดวงชะตาของเราดีตั้งแต่วันเกิดปีนี้ยาวไปถึงวันเกิดปีหน้าค่ะ
วิธีการง่ายเลยนะคะก็คือให้คุณเตรียมเครื่องสักการะค่ะพวกดอกไม้ทูบเทียนปกติเลยนะคะ
และที่สำคัญค่ะก็คือการปิดทองพระประจำวันเกิดนะคะ เพราะว่าการปิดทองพระประจำวันเกิดเนี่ยถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของคุณได้อย่างดียิ่งเลยค่ะ
เคล็ดลับที่สามนะคะคือการทำบุญด้วยแสงสว่างค่ะไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตาเช่นการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะหรือว่าเป็นแสงสว่างทางปัญญาเช่นการบริจาคทุนการศึกษาการบริจาคหนังสือนะคะ
สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการงานที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จริงๆอยากจะให้ทุกคนทุกราศีค่ะเอาไปปรับใช้ดูนะคะ
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากในเรื่องของการงาน
หากมีโอกาสได้ทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์ราศีตุลและชาวราศีธนูนะคะ
หากมีโอกาสได้ทำตามสามเคล็ดลับนี้
รับรองว่าความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้าอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ